เอาล่ะคุณผู้ชมครับดอมน้ำแข็งเคยเจอไฟเขียวเร็วที่สุดกี่วิ
ส่วนตัวผมนี้เคยเจอห้าวิ
เห็นมันนับถอยหลังนะตั้งแต่ตอนยังแดงอยู่นะ ห้า สี่ สามเหยียบเบรกใส่เกียร์เลยนะ เออ ตาย
วิของน้ำแข็งสิบวิน้ำแข็งก็นั่งอวยพรอยู่ในรถแล้วนะคะ
นี่ผมแพ้เลยผมเจอสิบห้าวิผมนึกว่าสั้นแล้วนะ
เจอห้าวิพี่เบิร์ต พวกเรายังถือว่าโชคดี
เบิร์ดห้าวิ เออ บ้า นะ เบิร์ดห้า วิเบิร์ดห้าวิ เออเร็วมาก
แต่ว่ามาดูไฟเขียวครับไฟเขียวหนึ่งวิ

เดี๋ยวเขียวทำไมก่อนตรงนั้นน่ะ

พอไฟแดงสิบวิแล้วมันก็กลับมาเขียวหนึ่งวิอย่างนี้อีกเหรอ ขับรถกันยังไงเนี่ย

ดอมนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำไหม เออใช่

ใช่เขาเรียก แบบนี้เนาะ เออนกกระจอกยังไม่ทันกิน ไม่กี่วิอะเออ

ไฟแดงไฟเขียว คือกำลังจะพุ่งไง
กำลังจะพุ่งไม่กี่วิอ้าวไม่ได้แล้ว
ว่าแยกไหนแต่บอกอยู่แค่ว่าอยู่ที่ระยอง
รอกันไปรอกันนานเลยนะสัญญาณไฟเป็นแค่นี้
นะครับแต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค
เอาเทคนิคบอกซวยอีกแล้ว ที่เทคนิคอีกแล้ว
เออนะครับคุณผู้ชมฮะเขามาแก้ไขเรียบร้อยแล้ว

บ้าเหรอเออ